ที่นครปฐมค่ะพาไปที่วัดสว่างอารมณ์
คุณผู้ชมไปดูหน่อยซิเขาบอกว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นรู้ไหม
ตอนที่มีการจะทำพิธีบอกฝนตกลงมา
แต่พออาจารย์แป๊ะเริ่มทำพิธีเท่านั้นแหละฝนซาฟ้าสว่างเลยค่ะ

คือพุทธศาสนิกชนเขาก็มาทำบุญตักบาทวันออกพรรษากัน
แล้วก็ขึ้นไปที่สาลาที่ตั้งพระเงินพระทอง
ไปกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็โชคลาภ
อาจารย์แป๊ะเจ้าอาวาสเนี่ยนะประกอบพิธีไง
เปิดขุนเปิดขุมทรัพย์รับโชคพ่อปู่ศรีสุโธ
แม่ย่าศรีปฐุมมาพญานาคาราชที่สาราพระราหูแปดทิศ
สาธุชนมาเป็นพันคนเลยนะคะ
แล้วก็ก่อนที่จะเริ่มพิธีเนี่ยฝนตกลงมาตกมาหนักเลยค่ะ
แต่พออาจารย์แป๊ะเจ้าอาวาสเริ่มทำพิธีเท่านั้นแหละ
ท้องฟ้าเปิดแดดออกจ้าลมสงบ
แล้วก็ใช้เวลาทำพิธีประมาณสักสองชั่วโมง
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะสาธุชนก็พากันไป
รูปลูกแก้วไข่พญานาคสารพัดนึก
เขาขอโชคขอลาบกันไงเนี่ย
แล้วก็ล้วงลงไปในหายทองคำ
พอได้เลขอะไรมาก็เอาเลขนั้นไปเสี่ยงโชคด้วย

ที่นครปฐมอ่านเลขที่เขาได้อะไร
เดี๋ยวดิฉันไปถามให้แล้วเดี๋ยวไปพิมพ์คอมเมนต์ให้นะคะ
ต่อกันเลยค่ะพาไปที่พยาวกันหน่อยละกัน
ไปเลยที่วัดสรรต้นพึ่งตำบลแม่อิงนะคะ

ชาวบ้านเขาก็เอาทูบเทียนดอกไม้ไปกราบไหว้รูปปั้นพญานาค

แล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมาห้าเสียนที่เชิงบันไดขึ้นพระอุโบสถ
ก็เป็นการทำตามความเชื่อนะคะที่ว่า
พญานาคจำศีลมาสามเดือนก็ออกพรรษาพร้อมพระสงฆ์เหมือนกันค่ะ
พากันไปส่องลูกแก้วใสที่กลางอกรูปปั้น
คุณเห็นไหมนี่แหละค่ะเขาไปส่องกัน
มันมีอัคระโบราณไงเขาบอกว่าโอ้โห
เห็นตัวเลขชัดแจ๋วเลย
ก็เลยจะเอาไปเสี่ยงโชคกันต่อไปค่ะ
เราบอกไม่ได้แต่ชาวบ้านเขาจะบอกเรา

ตาประคำพอนี่แปดแปดลงมาตรงนี้ฮะ พอตังบนลงมากับแปดห้า อะตกลงมาเรียงยังไงกันแน่ รัชพร ชัดชัดไหมล่ะ

ยังรู้เลยเขาบอกว่าอันนี้ไงมันมีแปะตรงนี้มีห้าลงมาตรงนี้
เออเขาพูดอย่างนี้ เออ ทำไมเสียงเหน่อเหลือเกินล่ะคะ เสียงรถ
ลินไม่ใช่เหรอ
คุณผู้ชมทีนี้อีกหนึ่งจุดนะคะที่นี่เนี่ยจะบอกว่าไม่ไปไม่ได้เลยนะ
แล้วจะบอกว่าเมื่อวานเนี่ยรถติดยาวเหยียดมากแล้วคนก็แห่กันไปแบบนี้ค่ะ
คือปกติก่อนที่จะเป็นช่วงออกพรรษาเนี่ยวังคำชโนธเนี่ยคนก็ไปกันเยอะอยู่แล้วนะ
แต่เมื่อวานเยอะยิ่งกว่าค่ะคุณคะ
วังนาคินเกาะคำชโนธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีประชาชนก็แห่แหนกันไปนะคะ
ใช้โอกาสวันหยุดยาวแบบนี้ค่ะมากราบไหว้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา
ทีนี้โดยเฉพาะที่ลานบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธเนี่ย
เขาก็มีคณะกรรมการบริหารคำชโนธเขามีการจัดพิธีบวงสวงใหญ่
เนื่องในวันออกพรรษามีการระดมพ่อจ้ำ
หลายท่านเลยค่ะมาร่วมพิธีกันมากมายมีนางรำด้วย
แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะหลังพิธีเสร็จสิ้นเนี่ยค่ะ
ไม่ใช่น้ำตาฟ้าค่ะน้ำตาเทียนค่ะคุณผู้ชม
หลายคนก็ไปซองกันแบบนี้บางคนก็บอกว่า
คนมันแน่นขนาดนี้ส่องแล้วมันส่องได้แป๊บเดียวเอาอย่างนี้ดีกว่า
ยกมือถือมาเลยมาถ่ายรูปแล้วเหลียวไปซูมซูมซูมที่บ้าน
นี่นะชาวบ้านก็บอกว่าเขาเห็นด้วยนะคุณ

ค่ะค่ะคุณคะแล้วตัวเลขที่เขาเห็นเนี่ย
เมื่อกี้บ้านเลขที่ที่คุณบอก อันนี้สลับกัน สี่หนึ่ง

ยังไม่เคยไปแต่ว่าพยายามที่จะระลึกถึง

ตกใจเงยหน้าขึ้นมานึกว่าเห็นงู
นี่คือเดี๋ยวก่อนอันนี้คือเลขเหรอ?

เลขไทย นึกออกยัง เลขฮินดูก็มีนะ

เอาไปต่อค่ะไปที่เชียงใหม่ค่ะ
ขึ้นไปที่วัดพระธาตุดอยคำ
ที่ตำบลแม่เหี่ยอำเภอเมืองเชียงใหม่กันหน่อยค่ะ
พุทธศาสนิกชนเขาก็ไปเอาข้าวปลา
เอาอาหารเอาไปทำบุญกันในวันออกพรรษา

แล้วนอกจากจะทำบุญวันสำคัญทางศาสนาแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ต้องไปขอพรขอโชคขอลาบจากหลวงพ่อทันใจ
เพราะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเขาบูชา

ใครที่มาไหว้ขอโชคขอลาบเนี่ยก็จะได้กลับไปเสมอเลย
เราไปถามพ่อค้าแม่ค้าแผงลอตเตอรี่ในวัด
ว่าแบบขายดีไหมจ๊ะพี่บอกขายดีสิ
แล้วขายเลขอะไรดีจ๊ะบอกกันหน่อยละกันจ้า
เผื่อจะได้ถูกรางวัลกับเขาบ้าง
เขาบอกอ๋อถ้าเลขที่พ่อค้าแม่ค้าขายดีน่ะเหรอจ๊ะ
จ้าสลับกันเนี่ยขายดีเลย
มีอีกไหมจ๊ะมีอีกจ้าแปดเก้าเก้าแปดนี่ก็ขายดี
อันนี้เขาบอกมานะพ่อค้าแม่ค้าเขาพูดมา
จากที่เชียงใหม่แล้ว ไปกันค่ะที่สุโขทัยกันบ้าง
ศาลเจ้าพ่อพระร่วงริมถนนสวรรคโลกทุ่งเสลี่ยม
ตำบลนาทุ่งอำเภอสวรรคโลกค่ะ
ชาวบ้านเขาก็ไปบนบานขอพรจากพ่อพระร่วงกันต่อเนื่องเหมือนกัน
เขาเล่ากันมาค่ะว่าเจ้าพ่อพระร่วงเนี่ยนะ
มีความศักดิ์สิทธิ์ใครอธิษฐานขออะไร
ก็ได้สมใจปรารถนาเสมอเลย
เรื่องงานก็ดีเลื่อนตำแหน่งก็ได้ค้าขายก็ขึ้น
โชคลาภก็ได้สมหวังตามใจนะคะ
ใครที่เขาขอแล้วได้เนี่ยก็นี่เลยคุณเห็นไหมล่ะเขาเอาอะไรมาแก้บนกัน
ไก่ค่ะเป็นรูปปั้นไก่ชนมาแก้บน
รูปปั้นตอนนี้แน่นศาลไปหมดแล้วนะคะยิ่งใกล้วันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบนี้ โอ้โหค่ะ
แน่นจนไม่รู้จะมีที่ยืนหรือเปล่าเนี่ย
คุณผู้ชมไปดูที่นี่กันหน่อยนะคะ
นี่ที่สะแก้วคุณคะในค่ายทหารก็มานะจ๊ะ
นี่นี่ต้นอะไรต้นหมากเหลือง
แล้วมันแปลกยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เขาเอาไปปลูกไว้ในกระถางแบบนี้เก้าต้น
แต่มันผิดแปลกอยู่หนึ่งต้น
คือต้นนี้ที่มาวางไว้ที่สารพระภูมินะคะ
ต้นนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคุณสังเกตดี

ปรากฏว่ายอดแล้วก็ใบเนี่ย
มันหงิกมันงอมันม้วนจนลักษณะคล้ายกับว่า
เป็นเหมือนเลขเก้าอาราบิกหรือบางคนบอกว่า
ถ้าเกิดว่าดูกลับหัวกลายเป็นเลขเก้าไทย
แต่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะเป็นเลขหนึ่งศูนย์

เจ้าหน้าที่ทหารจากกองร้อยทหารพรานที่หนึ่งสอง
ด่านพรมแดนคลองลึกอรัญญประเทศ
เขาก็เลยเอามาผูกกันแบบนี้แหละค่ะผ้าสามสี
ผ้าสามสีไม่ใช่เฉพาะทหารนะคะ
ชาวบ้านชาวช่องคนปูธุชนคนทั่วไป
เขาก็มากันแบบนี้แหละค่ะจุดทูบจุดเทียน
ขอกันแบบแบบเนี้ย คือแดดมันส่องไม่ถึงหรือเปล่า
มันเลยไม่โตอะมันก็เลยแบบม้วนลงดินอะ
ไม่รู้แต่ที่แน่อรัชพรคอเคล็ดแล้วอะ
พยายามมองดูอยู่ว่าเอ๊ะ มันกลับ หัวยัง ไงเป็นเลข ไทย ไหนอะ แล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะคุณคะ

เมื่อกี้ไงเขาก็มาซื้อที่แผงลอตเตอรี่นั่นแหละ

อีกคนนึงก็เป็นเจ้าพ่อเหมือนกันนะพี่สองพาราดอก
เห็นไหมที่เขาถูกรางวัลมาแบบโอ้โหติดต่อกันแบบหกงวดอะ
แล้วนี่อะไรล่ะพี่สองแกโพสต์อะไรอีก

คนก็ไปตีความกันเดี๋ยวดิฉันอ่านที่เขาโพสต์ให้ฟังก่อน
เขาบอกว่าเปิดพรีออเดอร์
เสื้อบอลวงพาราดอกมีสามสี

ใหญ่กว่านี้อาจจะอีกราคานึงหรือ
วัดเซนติเมตรรออัปเดตวิกหน้านะ

เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ นี่มันเบอร์ไซส์เสื้อหรือเบอร์อะไรอะคุณ

เนี่ยเขาบอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งก็ให้อินบ็อกซ์มาได้
เพจของมือสองดอกสองเพจนี้เท่านั้นนะอะเริ่ม

แต่ก็ไม่รู้ค่ะคุณผู้ชมพอเขาโพสต์มาแบบนี้
แฟนจะเอาไปตีอะไรกันนะ
อันนี้เป็นสิ่งที่เรานำมาฝากกันนะคะคุณผู้ชม
หลายจังหวัดหลายที่ได้จดกันหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องแยกสคริปต์ข่าวนี้เอาไว้แล้วมันเยอะเหลือเกิน